ในช่วงหลายวันก่อนหน้านี้เนี่ยก็พูดถึงกันมาเรื่อยๆแล้ว เพราะว่าเนี่ยค่ะในแอปพลิเคชัน Air Visual นะคะ
เมื่อวานยังอันดับ อันดับหกอันดับเจ็ดหรือเปล่า วันนี้อันดับ สามเลยเหรอ ฮะ เนี่ยวันนี้อันดับ สาม คนก็เลยแชร์ภาพกันใหญ่เลยนะคะ
ผ่านไปตรงไหนเห็นแบบขมุกขมัวก็ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์กันในโซเชียลนะคะ
บนทางด่วนเอ่ยอะไรเอ่ยหลายคนบอกว่าวันนี้หนักมากภาพมุมสูงจะยิ่งเห็นชัด
สองจุดห้า นี่ฮะ ก็ดูไปเรื่อยนะฮะหลายมุมนะครับ
บางคนก็เอาภาพฝุ่นหลายพื้นที่มาเปรียบเทียบกับภาพปกตินะฮะ
ที่มีฝุ่นให้เห็นอย่างตึกมหานครนี่แบบหายไปเลย
นี่ฮะช่วงปกติกับช่วงที่มีฝุ่นนะครับ
ห้าแยกลาดพร้าวนะฮะ เอเชียทีคนะครับถ่ายจากบนสะพานพระรามเก้าก็มีนะฮะ
เปรียบเทียบบางจุดจะเห็นตึกแบบลางก็มีไม่เห็นตึกเลยก็มีนะครับ
บนถนนนะ ฝุ่นในกรุงเทพนี่เข้าขั้นคำว่าวิกฤตแล้วฮะช่วงเวลานี้นะครับ
บางคนบอกกลับบ้านนี่จมูกดำทุกวันใช่นะฮะส่วนวิธีการแก้ไขปัญหา
หรือว่าสิ่งต่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับท่านติดตามเพิ่มเติมได้
ถามตรงๆกับคุณจอมขวัญนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาของไทยรัฐนิวโชว์นะฮะ